พูดถึงเรื่องของเหตุการณ์อุบัติเหตุกับรถแล้ว
จากเรื่องเหตุการณ์รถทัวร์มรณะสิบแปดศพนะครับคุณผู้ชม
ก็ทำให้หน่วยงานที่รับผิดชอบออกมาออกมาตรการต่างนานาเป็นการป้องกัน
ไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีกเพื่อไม่ให้มันซ้ำรอย
มีการเสนอเรื่องของการกำหนดพื้นที่ในการขับรถต่าง

แต่ว่าปัญหาใหญ่มันคือเป็นการขาดแคลนของคนขับรถ

จำเป็นต้องใช้คนที่อาจจะมีคุณสมบัติไม่พอ
ไม่เหมาะสมมาขับเพราะว่าไม่มีคนขับคุณผู้ชม

สวัสดีครับคุณก๊อฟคุณมิ้นครับ
คือทุกครั้งหลังเกิดอุบัติเหตุใหญ่ทางรถยนต์เนี่ย
เราก็ได้ยินเสียงออกมาในธรรมนองร้องคอก
มาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมาย

หลังจากรถทัวร์สองชั้นเกิดอุบัติเหตุคนตายสิบแปดศพ
หลายฝ่ายก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
แล้วที่ผมคิดว่าจะให้ความสำคัญหน่อย
เขาจะห้ามวิ่งข้ามจังหวัด
ห้ามวิ่งเส้นทางที่ลาดชันคดโค้งอะไรพวกนี้
นี่ข่าวนี้มาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์ครับ

ตอนนี้เรากำลังจะทยอยลดจำนวนรถสองชั้นจนหมดไปจากระบบ
เนี่ยนะหนึ่งรถสองชั้นเนี่ยไอ้ที่วิ่งกันเยอะเยอะเนี่ย
จะทยอยออกนอกระบบคือหมายถึงว่าจดทะเบียนใหม่ไม่ได้แล้ว
ที่เหลืออยู่ก็ค่อยค่อยหมดไปหมดอายุไปวิ่งไม่ได้ไป
ซึ่งระยะหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ารถบัสทั้งหลายเนี่ย
รถชั้นเดียวเนี่ยคน คนไม่ใช้บริการแล้วต้องใช้บริการสองชั้น
รถทัวร์รถพาลูกน้องพาบริษัทไปเที่ยวเนี่ย เขาจะเจาะจงเอารถสองชั้น
แต่ว่ารถสองชั้นเนี่ยมันก็มีปัญหาในตัวเองนะครับ
คือว่ามีจำนวนมากที่ไม่ได้ผ่านการทดสอบความลาดเอียงลาดชัน
คือหมายถึงว่าเวลาไปตีโค้งลาดชันเนี่ย มันก็จะมีปัญหา
ฉะนั้นที่รัฐมนตรีส่งสัญญาณว่าหนึ่ง
กรมการขนส่งทางบกต้องรับนโยบายไปดำเนินการว่า
จะทำยังไงให้รถสองชั้นเนี่ยค่อยหมดไป
อันนี้เขาก็มีระบบระเบียบของเขาอยู่แล้ว สองที่เหลืออยู่
กรมการขนส่งจะต้องเอามาทดสอบ ทดสอบสมรรถนะความลาดเอียง
ว่าเวลาเอียงเท่านี้องศาเนี่ย ศูนย์ ของรถยังปกติไหม
หรือมีปัญหาไหมอันนี้เป็นเรื่องของกรมการขนส่งทางบก
อันที่สองก็คือว่าที่บอกว่ามาตรการใหม่จะครอบคลุมกำหนดพื้นที่
ให้รถสองชั้นวิ่งได้บางพื้นที่เช่นวิ่งภายในจังหวัด
ไม่ข้ามระหว่างภูมิภาค หรือเส้นทางที่มันเป็นพื้นที่ลาดชันเกิดความเสี่ยง
อันนี้ก็ต้องดูว่าเมื่อมีนโยบายอย่างนี้เนี่ย
ขนส่งจังหวัดหรือตำรวจทางหลวงจะทำยังไง
จะมีมาตรการยังไงความลาดเอียงแบบไหน
ถนนเส้นไหนที่ห้ามรถสิบล้อไม่ใช่รถสองชั้นผ่าน
ต้องบอกเขาให้ชัดไม่งั้นแล้วเขาวิ่งมาวิ่งมาไปถึงปั๊บ
เอาไปเจอถนนที่ไม่ให้รถสองชั้นเข้าไป
แล้วจะเอาผู้โดยสารไปไว้ที่ไหน
อันนี้เป็นนโยบายที่ดีครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย
ขอให้เอาให้ชัดว่าเส้นทางไหนบ้างที่ไม่ควรให้มีรถสองชั้นผ่าน
รถสูงเกินเท่านั้นเท่านี้เนี่ย ผ่านไม่ได้
อันนี้ก็คอยดูว่ามาตรการห้ามวิ่งบางพื้นที่
หรือห้ามวิ่งข้ามจังหวัดห้ามข้ามภูมิภาคนั้นเนี่ย
จะมีความชัดเจนยังไง แต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุเนี่ย
ลองฟังรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก คนหนึ่งชื่อกมลบูรณพงศ์
ท่านบอกอย่างนี้ แนวทางที่กระทรวงได้สั่งการให้ควบคุมรถสามสิบ
รถหมวดสามสิบเนี่ยนะ ที่เป็นรถสองชั้นให้วิ่งในเส้นทางจำกัด
กรมจะต้องไปพิจารณาข้อมูลเพิ่มหลายประเด็นเช่นต้องออกกฎหมายควบคุมลักษณะไหน
รวมทั้งจะต้อง หารือผู้ประกอบการ สมาคมรถโดยสารไม่ประจำทาง
ก็คือลดหมวดสามสิบนี่แหละ เพื่อแจ้งให้รับทราบแนวทางที่ภาครัฐจะออกมาตรการเพิ่ม
ส่วนการให้ข้อมูลผู้ประกอบการรถสามศูนย์ที่มักจะวิ่งในเส้นทางที่ไม่ชำนาญ
ที่ผ่านมาไม่มีการประสานขนส่งจังหวัดให้ข้อมูลเส้นทางที่เป็นจุดเสี่ยง
เพื่อเตรียมความพร้อมผู้ขับรถอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็ฝ่ายปฏิบัติ
ต่อไปนี้กรมการขนส่งทางบกจะต้องไปทำที่ว่าจะทำยังไงให้มันสอดคล้องกับนโยบายของรัฐมนตรีอาคม
นี่เรื่องใหญ่ แต่ว่าประเด็นที่ผมอยากให้ฟังว่า
คือหนึ่งสภาพรถยนต์ สภาพรถยนต์นี่เราไล่เบี้ยเอาได้ว่า
เท่าแก่คนไหนที่ไม่สนใจบางที
โชเฟอร์บอกว่าเนี่ยเบรกมีปัญหานะเท่าแก่
เท่าแก่ก็บอกว่าขับไปก่อนยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าเยอะ
ฉะนั้นขับไปก่อนแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าอย่างนี้เท่าแก่ต้องรับผิดชอบยังไง
กรณี รถที่ ชนกันตายสิบแปดศพเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเรื่องเบรกนี่แหละ

อันที่สองนอกจากสภาพรถแล้วสภาพคนขับ
สภาพคนขับบางทีเราเห็นคนขับรถ
รถบรรทุกรถใหญ่เอ๊ะหน้าตายังเด็กอยู่

ความชำนาญงาน ฝีมือ จิตใจที่ต้องเยือกเย็นหน่อยเป็นผู้ใหญ่หน่อยเนี่ย

สมัยก่อนเนี่ยคนขับรถกว่าจะมาขับรถแบบนี้ได้
ต้องมีประสบการณ์ขับรถมานานหลายปี
แต่ตอนหลังปรากฏว่ามีเด็กหนุ่ม
อายุงานก็ยังเพิ่งขับรถไม่ได้เท่าไหร่
แต่มาขับรถโดยสารประเภทนี้
เพราะอะไรครับนี่ลองฟังจากคุณทองอยู่
คงขันเขาเป็นประธานสมาพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย

ผู้ประกอบการรถสามศูนย์เนี่ยคือรถไม่ประจำทางเนี่ยรถรับจ้าง รถทัวร์ทั้งหลายเนี่ย
มีสมาคมเป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาพันธ์ด้วยนั้น
ทางสมาพันธ์จะขอหารือกับสมาคมรถสามสูบ
เพื่อหามาตรการรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับผู้ขับเพิ่ม
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการ
รวมทั้งรับทราบถึงแนวทางปฏิบัติของกระทรวงคมนาคมนี่ท่านฟังตรงนี้นะ
การแก้ปัญหาความปลอดภัยนั้นเนี่ยอยากให้ภาครัฐดำเนินการช่วยเหลือผู้ประกอบการครบวงจร
โดยเฉพาะปัญหาขาดพนักงานขับรถ
ปัจจุบันภาคขนส่งโลจิสติกขาดแคลนพนักงานขับรถนับแสนอัตราครับ
นี่ย้ำอีกทีนะปัจจุบันภาคขนส่งโลจิสติกขาดแคลน
คนขับรถนับแสนอัตราส่งผลให้บางครั้งผู้ประกอบการ
ไม่สามารถเลือกคนขับรถตามมาตรฐานได้ ฟังแล้วน่าตกใจไหมครับ
คือพอขาดคนรถ หาคนไม่ได้แล้วลูกค้าก็มาจองรถไว้แล้ว
คนขับขับมีไม่เพียงพอจะทิ้งลูกค้าไปก็เสียดายตังค์
ฉะนั้นเอาคนที่รู้อยู่ว่าขับรถไม่ชำนาญเอ้าไปขับก่อน
รู้อยู่ว่าไอ้นี่มันขับรถยังไม่เก่งเพียงพอไม่ชำนาญเส้นทาง
ขับไปก่อนเอาเงินไว้ก่อนว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วจะทำยังไงก็ไปเกิดอุบัติเหตุนี่ไง
ก็ที่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าคนขับประสบการณ์ยังน้อย
วัยรุ่นอยู่ใจเย็นใจไม่เย็นเพียงพอ
ฉะนั้นเรื่องปัญหาขาดแคลนคนขับเนี่ยเป็นมานานแล้วนะครับ
เป็นมานานแล้วนะครับสุดท้ายขึ้นมา
เมื่อขาดแคลนคนขับเจ้าของจะไปคอยเช็คดูว่า
คนนี้มันติดยาหรือเปล่าคนนี้มันกินเหล้าหรือเปล่า
คนนี้มันนิสัยใจคอเป็นยังไงเนี่ย
ถ้าไปกวดขันกันอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้หรอกครับ
คือไม่ได้คนมาขับ แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็หยวนหยวน
ไอ้การหยวนหยวนเอาคนขับประเภทที่ไม่มีประสบการณ์
คนขับที่ใจร้อนคนขับที่ติดยา
คนขับที่มีพฤติกรรมที่เกกาเกเลและเอามาขับรถ
ฉะนั้นผมถึงคิดว่าเรื่องที่คุณทองอยู่เสนอเนี่ย
รัฐต้องคิดนะครับว่าจะทำยังไง
เพราะมีฉะนั้นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำกันอยู่อย่างนี้
เนี่ยนี่เป็นเรื่องที่นำมาขีดเส้นใต้วันนี้ว่า
นโยบายดีครับแต่ว่าถ้าไม่ออกกฎหมายควบคุมให้เข้ม
มันจะมีปัญหาในทางปฏิบัติครับคุณก๊อฟครับคุณมิ้นครับ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราฟังแบบนี้มองย้อนกลับไปต่างประเทศนะครับ
ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือประเทศไหนคนขับรถของเขานี่
อายุเยอะสุขุมรอบครอบแล้วก็มีสติมากทีเดียวนะฮะ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับสำหรับการวิเคราะห์ให้ฟังวันนี้นะครับ
เป็นปัญหาใหญ่อีกหนึ่งปัญหาเพราะว่าเราขาดแคลนถึง
หนึ่งแสนคนสำหรับคนขับรถนะครับ